ไปดูความเคลื่อนไหวของศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียกันหน่อยนะครับ
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดรายการนี้จัดขึ้นที่ประเทศไทยด้วยนะครับ
ล่าสุดในวันนี้นะครับโค้ชหมีรักพลสายเนธงาม
คุณซื้อของบลูเวฟก็ออกมาสั่งลูกทีมนะครับ
ซึ่งเป็นคู่แข่งของทางด้านบลูเวฟในรอบรองชนะเลิศ
วันพรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดครับ
ชลบุรีบลูเวฟนะครับลงฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้าย
ลงแข่งขันในรอบรองชนะเลิศของศึกฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย
พบกับนาฟิตอาวาซาตัวแทนจากอีรักษ์นะครับ
การฝึกซ้อมนั้นโค้ชหมีรักพลสายเนธงามได้เน้นให้ลูกทีมนั้น
ปิดจุดแข็งของทีมคู่แข่งที่มีทีเด็ดก็คือ
ลูกยิงไกลที่มีประสิทธิภาพ
อีกทั้งยังต้องระวังแข้งชาวอิราณอย่าง
โกดรัสบาฮาโดรี่นะครับที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงมาก
นอกจากนี้ยังมีนักเตะรายอื่นของทีมที่ยังเป็นผู้เล่นจากทีมชาติอีรักอีกถึง เก้า คนครับ
แม้ว่าจะไม่ใช่งานง่ายนะครับ
แต่โค้ชหมีก็เชื่อว่าจะเอาชนะคู่แข่งทีมนี้ได้ภายในเวลา สี่สิบ นาทีก็คือในเกมครับ
ในศึกชิงแชมป์สโมสรเอเชียเมื่อปี สองพันสิบห้า ครับ
ครั้งนั้นชนบุรีเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองนะครับ
จากการยิงของจิรวัตรสอนวิเชียนสองประตูและสราวุธขอไปครับสราวุธใจเพชรหนึ่งประตูนะครับ
ฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียรอบรองชนะเลิศนะครับ

จากนั้นไฮไลท์เลยครับคู่ที่สองชมบุรีบลูเวฟจะพบกับนาฟิตอัลวาซัสในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
นี่คือเวลาที่จะเป็นช่วงพรีแมชก่อนนะครับ
เกมนี้จะเริ่มแข่งขันในเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับ